เขาได้ข้อสรุปกันแล้วนะว่าไม่ได้เกิดจากสายชาร์จปลอม
แต่เกิดจากว่าผู้เสียหายนี่แหละถูกมิจฉาชีพ
มิจฉาชีพล่วงรู้ข้อมูลการทำธุรกรรม
และสามารถจะควบคุมมือถือไปสวมรอยทำธุรกรรมจากระยะไกลได้

โดยจะเลือกช่วงเวลาที่ผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้ใช้มือถือนั่นเอง
โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยได้กำหนดให้สถาบันการเงิน
ปิดกั้นเว็บไซต์หลอกลวงและตัดการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของมิจฉาชีพครับ
ดังนั้นผู้ใช้มือถืออย่างพวกเราแล้วก็ผู้ใช้แอปธนาคารคุณผู้ชม
อย่าไปโหลดหรือว่าติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรแปลกนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะโดนมิจฉาชีพมาควบคุมมือถือเอาได้ครับ
ส่วนเรื่องนี้ยังเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพทางออนไลน์อยู่ครับ
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แจ้งเตือนเลยว่ามีมิจฉาชีพที่หลอกลวง
แจกอังเปล่าฟรีแล้วก็แนบลิงก์เพื่อให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคล
หรือบางข้อความเนี่ยหลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน
ที่มันจะไปสามารถควบคุมมือถือระยะไกลแล้วไปดูดเงินในบัญชีได้แม่

อย่าไปกดนะลิงก์ที่เขาส่งมานะอย่าไปกดลิงก์อย่าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวใดๆ
แต่ถ้าหากคุณเผลอกดลิงก์ติดตั้งแอปแปลกปลอมไปแล้วเนี่ย
รีบลบเลยครับหรือว่ารีเซ็ตเครื่องใหม่ทันที
ถ้าทำแล้วมือถือของคุณยังไม่ดับ ก็ให้เปิดโหมดเครื่องบินครับ
Airplane Mode อะจะได้ตัดสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทันทีครับ
ถ้าหากคุณสงสัยว่าจะตกเป็นเหยื่อหรือเปล่า
โทรไปปรึกษาสายด่วนบชสอทหนึ่งสี่สี่หนึ่งได้นะครับ
และวันนี้ครับ สิบเก้า มกราคม รถไฟทางไกล ห้าสิบสอง ขบวนจะเปลี่ยนสถานีต้นทางปลายทาง
จากสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงเนี่ย
มาเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือว่าสถานีกลางบางซื่อ
ทั้งรถไฟสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้ครับ
โดยทางรอฟทได้เตรียมความพร้อมรองรับผู้โดยสาร
เตรียมพร้อมจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารและจุดพักคอย
รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง
และระบบเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีน้ำเงินไว้เรียบร้อยแล้วครับ
นอกจากนี้ทางรฟทยังร่วมกับขอสมก.
ให้บริการรถโดยสารชัตเตอร์บัส

เชื่อมต่อระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
และสถานีกรุงเทพตั้งแต่ตีสี่ครึ่งถึงห้าทุ่มด้วยครับ